คุณผู้ชมครับเรามาดูอีกตัวหนึ่ง

นี่เขาบอกว่ามีจอราเข้อยู่ในสวนสาธารณะที่นนทบุรี
คุณอาจจะเป็นตัวเงินตัวทองหรือเปล่า
หรือว่าเป็นขอนไม้หรือเปล่านี่แต่คลิปเนี่ยคุณดูให้ดี
อันนั้นงั้นดิฉันเห็นแบบนี้ดิฉันก็เดาว่าจราเข้แล้วล่ะเวลา

แล้วคนที่ถ่ายคลิปนะเป็นผู้หญิงนะเธอบอกว่า

มันหายใจฟองอากาศออกปุ๊ด

เออนะครับแล้วที่น่าตกอกตกใจ
คือมันอยู่ในสวนสาธารณะสาลากลางจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ประชาชนชาวบ้าน
เขาไปออกกำลังกายไปพักผ่อนหย่อนใจกัน
แล้วเจ้าตัวนี้มันหลุดมาจากไหน

ถ้าเอามาปล่อยตอนที่มันโตขนาดนี้

หรือว่าปล่อยไว้ตั้งแต่ตัวมันเล็ก
แล้วมันก็หาอะไรกินในบ่อนี้

คือคนที่ถ่ายคือนางสาววัชรีทองไทย

บอกว่าคลิปนี้ถ่ายไว้เย็นวันที่ห้ากันยายน
ไปออกกำลังกายไปพักผ่อนที่สวนสาธารณะ
ไม่คิดว่ามันจะเป็นจอราเข้หรือเปล่า
คือตอนแรกพยายามคิดว่าเป็นตัวเงินตัวทอง
แต่ซูมดูแล้วดูอีก

เพื่อนทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
มันคือจอราเข้ครับ
แล้วก็เดินไปยืดเส้นนะคะตรงตรงริมน้ำที่เป็นโค้งสะพานแล้วก็ไปเห็นตัวอะไรมันลอยมาแล้วมันมี

โอ้โหถ้าเป็นจราเข้จริงมันมาจากไหนคุณ
เพราะว่าถ้าคุณรู้พิกัดสถานที่นะ

ทบุรีใหม่อยู่ตรงแถวแยกแครราย
คุณมันไม่ได้มีป่ารกอะไรอยู่ข้างเลยนะ
หรือว่ามีใครเลี้ยงจอราเข้ฟาร์มจอราเข้แล้วมันหลุด

ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามนายสมนึกธนเดชากุล
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครนนทบุรี
เมื่อวานก็ลงพื้นที่เลยครับเพราะว่าอยู่ใกล้สำนักงานเลยนะครับ
ลงไปนิดเดียวก็ถึงสวนนี้แล้วก็บอกว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่
ป้องกันบรรเทาสารภัยเทศบาลนครนนทบุรีเนี่ย
เร่งหาตัวให้เจอไม่ว่ามันจะเป็นจอราเข้หรือตัวเงินตัวทอง
ถ้าเป็นจราเข้จริงต้องเร่งหาตัวให้เจอเร็วที่สุด
โดยเริ่มปฏิบัติการทันทีตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะฮะ
เพราะว่าเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับคนแล้วก็คนที่มาเที่ยวที่สวนสาธารณะ
รวมถึงมันจะกัดกินปลาในสระน้ำจนหมดนะครับ
ส่วนที่หลายคนสงสัยว่าจราเข้ตัวนี้มาได้อย่างไร
คือนายกสมนึกเนี่ยบอกแบบนี้บอกคาดว่าคงจะมีชาวบ้านเลี้ยงจระเข้ไว้ แต่พอมันเริ่มโตเอ้าเลี้ยงไม่ไหวแล้วก็เลยเอามาปล่อยลงสระในสวนสาธารณะ ถ้าหากเป็นแบบนี้จริงขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ ค่ะ

ไม่ใช่อยู่แอบเอามาปล่อยไว้แบบนี้มันอันตราย
แต่ใครจะอุ้มจราเข้ตัวใหญ่ขนาดนี้มาแอบปล่อยนะ
ตรงนั้นคือเป็นเหมือนเป็นศูนย์ราชการระดับหนึ่งนะ
เป็นสาราว่าการมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเป็นสวนสาธารณะ
มียามีรอปภโอ้น่ากลัวนะ
ไม่รู้ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดได้หรือเปล่าแถวนั้นนะคะ
ก็ต้องรอทีมไกรทองของนนทบุรีเขาในการที่จะจับนะฮะ